คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ละครเรื่องไผ่แดงที่จะออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเราเร็วๆนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเรามีเพลงเพราะซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องไผ่แดงมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะ
สำหรับเพลงที่มีชื่อว่าน้ำแยกสายไผ่แยกกอที่ขับร้องโดยพี่อู๋ธนทรจำได้ไหมพี่อู๋เนี่ย เคยดังมากในยุค เก้า สิบนะกับเพลงหัวใจ กระดาษ เอ อ ปลิวคุณเออ อืมค่ะ คุณ ใช่เธอหัวใจกระดาษ เบาๆถ้าขาด เบาๆก็ฟิวฟิว
แถมยังได้นักดนตรีฝีมือฉมังอย่างพี่รงหินเหล็กไฟมาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลอีกด้วย
สะท้อนความแตกแยกที่เกิดขึ้นในสังคมได้ดี
โดยงานนี้ค่ะพี่อู๋ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งใจกับเพลงนี้มาก
แล้วก็อยากให้แฟนไทยรัฐทีวี
ติดตามความเข้มข้นของละครเรื่องไผ่แดงด้วยค่ะ

ที่ให้มาร่วมงานในเพลงประกอบละครเรื่องภัยแดง
ซึ่งผมว่ามันเหมือนรูปป่ะ
เราลองคิดว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติของ
ของการเมืองการปกครองของอะไรหรือเปล่าไม่รู้

เรื่องก็พอดีบังเอิญมั้งครับ
ก็เรื่องในสังคมไทยปัจจุบัน
เออนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูก็สามารถชมได้นะคะ
ทุกวันจันทร์และอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งถึง
เริ่มออกอากาศวันแรก สี่ มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
ละครดีละครคุณภาพใครเลื่อนเราไม่เลื่อน
โอ้โหสโลแกนแซ่บเวอร์นะคะ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด
เขาบอกว่าละครเรื่องไผ่แดงเนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่เป็นการเสียดสีสังคม
ค่ะคุณที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริงอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ
มีนาคมนี้สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ